สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
หลังจากที่พายุโนรูพัดผ่านเราไปนะคะ
ทิ้งไว้กับน้ำขังน้ำขังมากับอะไร
มากับยุงสิคะระมัดระวังโรคที่มากับยุงด้วยนะคะ
พอพูดถึงเรื่องแบบนี้แล้วสภาพอากาศเป็นยังไง

ทางตอนกลางของประเทศยังคงมีฝนเยอะอยู่เลย
แต่ทีนี้ภาคเหนือวันไหนไม่มีฝน
อากาศเย็นฮะเอาตรวจสอบตามรายภาคกันเลยนะคะ
สำหรับเรื่องของสภาพอากาศเริ่มที่ภาคเหนือ
และภาคอีสานกันก่อนเลยค่ะ
ภาคเหนือและภาคอีสานฝนตกนะคะ
ช่วงนี้ยังมีอยู่แต่ว่าหนักเบาสลับกันไป
ดังนั้นต้องระมัดระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากด้วย
เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ยังคงมีน้ำเยอะค่ะ
เกษตรกรระวังสัตว์มีพิษที่มากับน้ำ
เร่งอพยพสัตว์ขึ้นสู่ที่สูงนะคะ
และระวังโรคที่มากับน้ำด้วย
ภาคกลางภาคตะวันออกมีฝนตกเหมือนกันค่ะ
ระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำล้นตลิ่ง
เกษตรกรจ๋าต้องรักษาอุณหภูมิในโรงเรือนเลี้ยงสัตว์ให้อบอุ่นอยู่เสมอด้วยนะคะ
ส่วนไร่และสวนต่างควรทำค้ำยันกิ่งไม้ผลจากลมแรงค่ะ
จุดที่มีฝนคลื่นสูงสองเมตร
ส่วนภาคใต้ทั้งสองฝั่งเลย
ระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากนะคะ
เกษตรกรควรเปิดเครื่องตีน้ำเพิ่มออกซิเจน

จุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรค่ะ